ตามกันต่อเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ภายในบ้านพักแถวคลองสามวากรุงเทพ
พ่อเลี้ยงใช้ค้อนทุบหัวแล้วก็ใช้เท้ากระทืบไปที่ท้องของลูกเลี้ยง
ลูกเลี้ยงเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าแล้วก็ท้องเจ็ดเดือน
จนเสียชีวิตในลักษณะของการตายทั้งกลมนะคะ
ตอนนี้ยังหนีอยู่ล่าสุดขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะใครพบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะคนนี้
จากเหตุการณ์นี้นะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวนัญชยาจันทโมคา
อายุยี่สิบเก้าปีตั้งคันเจ็ดเดือนค่ะ
เสียชีวิตในลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่ในห้องนอนชั้นสอง
ของทาวน์เฮาส์สามชั้นภายในหมู่บ้านเสริมสิริเขตคลองสามวา
สภาพศพนี่น่าสงสารมากนะคะมีแผลที่ข้อมือขวา
หัวเนี่ยถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกันที่ท้องมีร่องรอยถูกทุบ
หูด้านซ้ายขาดแล้วข้างศพยังมีค้อนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตกอยู่เลยอะค่ะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าคนก่อเหตุก็พ่อเลี้ยงนี่แหละ
นายภูมิใจเหลืองทองอายุห้าสิบสี่ปีเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อเลี้ยงคนนี้
ทะเลาะกับแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วก็ทะเลาะกันแรง
แม่ของผู้เสียชีวิตก็เลยหนีไปอยู่ต่างจังหวัดนายภูมิใจพยายามตามกลับ
แต่แม่ของผู้เสียชีวิตไม่ยอมกลับนายภูมิใจโกรธเคยขู่ฆ่าลูกเลี้ยงแล้วก็ฆ่าจริง
หลังก่อเหตุนายภูมิใจขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพตอนที่นายภูมิใจเดินเข้าไปในบ้าน
แล้วก็เดินออกมาจากบ้าน ซึ่งนายภูมิใจเป็นคนสุดท้าย
ที่อยู่กับผู้เสียชีวิตแล้วเดินออกมาทำเนียนนิ่ง

เสื้อกั๊กที่ใส่นั้นเป็นเสื้อวินจักรยานยนต์
เขามีอาชีพเป็นวินขี่รถจักรยานยนต์นะคะ ครับ
สามีของผู้เสียชีวิตนายธนวัฒน์แก้วคำสอนอายุยี่สิบเก้าปี
บอกว่าปกติแล้วตัวเขากับภรรยาอยู่ที่บ้านหลังนี้
กับพี่สาวภรรยาแม่ภรรยาและพ่อเลี้ยงของภรรยา
พ่อเลี้ยงของภรรยาคนก่อเหตุมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์
ทุกคนก็ไปทำงานนะคะจนช่วงบ่ายน้าชายกลับมาที่บ้าน
เห็นผิดสังเกตเดินไปดูตามห้องต่าง
ปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องนอนชั้นสอง
พบว่าภรรยาของนายธนวัฒน์ถูกฆาตกรรมอยู่ในห้องนอน
คิดว่าถึงกันขั้นเสียชีวิตแบบนี้คือผมไปถึงเนี่ยคือเจ้าที่เขาไป
ถึงเขาไม่ให้ผมเข้าไปแล้ว คือช้าไปแล้วคือได้แค่ได้แค่เห็นก็นอนคือ
แฟนผมนอนคว่ำหน้าอยู่ เลือดเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย คือมันรับไม่ได้พี่คือผมรู้แค่ว่า
ฆ่าเขาขู่ทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวอยู่แล้ว

พี่ ถ้าเห็นสภาพศพแฟนผมอะ คือเขาโดนทุบอะ คนจะทำ
ถึงขนาดนี้คือมันต้องเป็น เดรัจฉานมากอะพี่ ทีนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ด้านหลังร้านทองแยกลำกะโหลกของตำรวจสนคันนายาวค่ะ
เห็นภาพว่าหลังจากนายภูมิใจก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็หลบหนีไปอันนี้เป็นเบาะแสล่าสุดที่ตำรวจมีนะคะ
นี่ตอนเดินออกมาคือทำร้ายเขาจนตายแล้วนะ ใช่ค่ะก็เดินนิ่งเนียนเนียน
ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ โอ้โห อะไรมันจะเลือดเย็นขนาดนี้นะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
ก็ไปเจอยาดนะครับซึ่งทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจกันหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ต้องทำใจกันอยู่นานแล้วฮะเปิดเป็นร้านเสริมสวยด้วยนะครับ
ทำใจกันอยู่นานก่อนจะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราได้นะครับ
ทางผู้สื่อข่าวของเรายังได้ไปเจอกับวินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับผู้ต้องหาก็คือนายภูมิใจนะ
เขาเล่าให้ฟังว่า นายภูมิใจผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาเนี่ย
ขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างจริงแต่ที่เห็นใส่เสื้อกั๊กเนี่ยคือขี่วินเถื่อนนะ
เป็นวินเถื่อนขี่หารายได้แต่ว่าวินแถวนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ก็ถือว่าอาจจะขี่ก็ขี่ไป แต่ไปรับผู้โดยสารตรงอื่น
อย่ามารับตรงวินนี้เพราะว่าวินนี้เขาถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ว่าโดยส่วนตัวก็รู้จักกันเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย ก็อยู่ระแวกแถวนี้นี่แหละ
และมีพฤติกรรมก็คือชอบเล่นการพนันโดยเฉพาะการเข้าโต๊ะสนุก
เล่นพนันเวลาเล่นสนุกเกอร์ในโต๊ะสนุกเนี่ยไปบ่อยมาก
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นผู้ต้องหากับภรรยาทะเลาะอะไรกันรุนแรงนะ
ก็มีบ้างเป็นบางวันที่ผู้ต้องหาจะมาเล่าเวลาเจอกันว่าเออวันนี้ทะเลาะกับเมียมาอีกแล้ว
อกจากนั้นก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังตอนแรกที่รู้ข่าวตกใจมาก
ไม่คิดว่า ผู้ต้องหา จะคือนายภูมิใจเพราะว่าก่อนเกิดเหตุในตอนเช้ายังคุยกันอยู่เลย
ก็ดูปกติดีไม่เห็นมีอะไรเครียดไม่เห็นกังวลอะไร
แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ได้ดูเป็นคนนิสัยโหดร้ายโหดเยี่ยม ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อน
หลังจากที่คุยกัน ก็หายเดินเข้าไปในบ้าน ก็คงตามภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นช่วงก่อนเที่ยง ก็เห็นนายภูมิใจเนี่ย รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากพื้นที่
เหมือนก็เหมือนเขาเครียดแต่เขาเขาไม่ระบายฟังมาเหมือนเขาหงุดหงิดเนอะแต่เราก็เข้าใจว่าเขาทะเลาะกับเมียไง
เราก็ว่ากับเรื่องของเขาครอบครัวเขานะเราก็ พูดอะไรไม่ได้
แล้วทราบว่าเขาขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยเป็นวินของพี่ไหมหรือว่าวินที่ไหน ไม่ใช่ครับเป็นวิน
เป็นวินเถื่อนตัดเสื้อมาวิ่งเองอะครับ
แสดงว่าแถวนี้มีวินเถื่อนเยอะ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

ก็เขามาวิ่งก็เราก็ปล่อยเขาวิ่งแหละก็คุยกันว่าเออผู้โดยสารที่วินเราก็ขอนะคุณก็ไปโฉบเอาที่อื่นเอา
เพราะว่าเพื่อนฝูงกันเราก็ขอทำมากินแล้วก็
เท่าที่รู้มาเลยคือสนุกเนี่ยเล่นทุกวัน

แล้วก็ลุงก่อนมันมีบ่อนมีอะไรก็

แล้วตอนเช้าผมไม่รู้เขาทำไปยัง
ก็ยังคุยกันอยู่เรื่องหวยเรื่องอะไรที่บอกเนี่ย
ตอนเช้านะแต่ว่าตอนก่อนเที่ยง
คือว่าเขาไปมากเลยขับรถปื้นไปเลยอะ

แล้วก็มีสองรอบอ่า

คือแล้วรอบหลังประมาณสิบเอ็ดโมงเขากลับมาอีกอะ
กลับมาจะชนในร้านสเลเต

แล้วเขาขับออกมาเนี่ยไม่รู้กลับมาทำไม
พี่คนนี้เป็นคนลงมือที่เพิ่งคุยกับเราเมื่อเช้าอะรู้สึกไง

เขาอยากคบกับเขามาผมยังไม่อยากจะเชื่อเลย
คุยกันเนอะ

คนปกติแล้วก็คนไม่ได้ใจคอหดร้ายขนาดนั้น
แต่ว่าดูจากกล้องอะไรแล้วก็คงใช่
มีข้อมูลจากเพื่อนบ้านในระแวกนะครับ
หลายคนบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งที่ผู้ก่อเหตุกับภรรยาก็ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรกัน
เวลาไปไหนก็มักจะทักทายเพื่อนบ้านแม่ค้าพ่อค้าแถวนั้นเป็นประจำ
แต่เวลาออกจากบ้านเนี่ยไม่ค่อยออกมาพร้อมกันเท่าไหร่
สามีภรรยาคู่นี้นะระหว่างผู้ต้องหากับทางภรรยา
ซึ่งก่อนจะเกิดเรื่อง ผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้มีท่าทางผิดปกติ

จากนั้นค่ะทีมข่าวของเราได้เดินทางไปที่วัดสัมมาชัญญาวาส
นัญชยาจันทโมคาและลูกวัยเจ็ดเดือน

ญาติญาติเสียใจนะคะที่ไปรอรับศพกัน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ

แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะนางพิมวิมลจันทโมคาบอกว่า
ประเด็นที่ต้องเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ก็เพราะอยากจะจบปัญหาเพราะมีปากเสียงกับสามี

สามีเนี่ยน้อยใจที่เธอตามใจลูกสาวที่กำลังท้อง

เธอก็เลยบอกว่าขอเลี่ยงไปสงบสติอารมณ์สักพัก
ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องทะเลาะตบตีอะไรกัน
หรือว่าเรื่องของมือที่สามอะไรเนี่ยไม่มี
สามีต้องมาตามง้อขอคืนดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอื่น
แค่ต้องการไปสงบสติอารมณ์เท่านั้น

ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีกระแสข่าวออกมาบอกว่า

สามีเนี่ยจริงแล้วมีนิสัยติดการพนัน

ไม่ได้มีคนมาติดพันธุ์ไม่ได้มีสามีใหม่อะไรด้วยซ้ำ

มาสูญเสียลูกสาวที่เป็นเสาหลักไป

ก็เสียใจที่เขาต้องมารับเคราะห์แทน
อยากให้ตำรวจจับตัวสามีมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
มีปากเสียงกับเขานิดหน่อยแต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะก็แค่เขา ลำพันนะคะ ค่ะ เขาลำพันนู่นนี่นั่นว่าเรา
มากไม่ให้เกียรติเขาเขาไม่มีที่จะยืน
ใคร ถ้าใคร ถ้าเขาอยู่ไม่ได้ ทุกคนก็อยู่ไม่ได้
ไม่มีอะไรจะพูดมันเกินอะไรมันเกิน
มันเกินของจิตใจมนุษย์แล้ว

แต่สิ่งที่ทำกับเราคือแบบนี้เหรอ
ที่บอกว่าความลับความรักความรักรักครอบครัว

แบบนี้มันฆ่าล้างแค้นไม่รู้เขาแค้นอะไรนักหนา
และเขาทำและลูกก็ท้อง

ไต่ตองก่อนไหมเนี่ยการพนันมีติดผู้หญิงก็มี
แต่ มันไม่ได้กระทบกระเทือนกับที่บ้าน
แต่คนที่เห็นก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูก
ลูกสาวก็จะชอบพูดเสมอ
อย่าทำให้แม่ฉันต้องทุกข์อย่าทำให้แม่ฉันต้องลำบากนะ
ฉันไม่ยอมนะ ลูกก็จะพูดอย่างนี้
ลูกเราต้องมารับเวรรับกรรม
เพราะเราเพราะอนาคตของเขา
เขารักแม่มากจนเกินไปจนเขาลืมรักตัวเอง

แต่ถ้าอยากให้สังคมลงโทษเขาและ
จำคุกจำคุกตลอดชีวิต

พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงเดชผู้กำกับการสอนอคันนายาว
บอกว่าสั่งการให้พันธุ์ตำรวจโทชูชัยจับเทียน
รองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้างาน
ดำเนินการขอสารอนุมัติออกหมายจับ
นายภูมิใจเหลืองทองพ่อเลี้ยงคนก่อเหตุนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดมีนบุรีค่ะลงวันที่สิบสองเมษายนนะคะ
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย
ไม่ใช่แค่จำคุกตลอดชีวิตนะคะข้อหานี้ระวังโทษประหารชีวิต

ตำรวจสนคันนายาวบอกว่าตอนนี้รู้ว่าตัวคนก่อเหตุในภูมิใจคนนี้
หนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า ถ้าใครพบเห็นแจ้งไปได้ที่สนคันนายาวนะคะ
และตำรวจก็บอกมาด้วยว่าใครช่วยผู้ต้องหาหลบหนี
ให้ที่พำนักพักพิงคุณจะมีความผิดไปด้วยนะคะ
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ดังนั้นอย่าไปช่วยเหลือคนผิดถึงแม้ว่าคุณจะเป็นญาติ
เป็นคนรู้จักเขาก็ตาม คือคดีดังขนาดเนี้ย
จะมาบอกตอนหลังว่าไม่รู้ไม่ได้นะว่าไม่รู้ว่าไปก่อคดีอะไรมาอย่างนี้
เวลาตำรวจเขาไปตามจับได้เนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ